เดี๋ยวพาไปตรวจสอบตามจุดต่างๆจังหวัดต่างๆกันหน่อยค่ะ

นักท่องเที่ยวน่ะโดนน้ำป่าซัด
แล้วทำยังไง ดีอะจะช่วยได้ไหมอะระวังนะคะระวังค่ะ อืม

ดึงอีกไหมดึงตึงอีกไหม

กลัวเหลือเกินถ้าเกิดว่าปล่อยมือจากเชือกมา

ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนี่คือพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ที่เขาขายของอยู่ตรงน้ำตกสาวน้อย
ที่แก่งคลองช้างคานในพื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ต้องเอาเชือกมาขึงแบบนี้แล้วนู่นนู่น
เห็นฝั่งนู้นไหมคุณผู้ชมแคร่ไม้ฝั่งนู้นนั่นน่ะ
นักท่องเที่ยวติดอยู่
ตอนแรกมันไม่ใช่ภาพแบบนี้เลยนะคุณคิงคุณขวัญ
เพราะอะไรเขาเล่นน้ำกันสนุกเลยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
น้ำป่ามันมาไงจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ดูสีน้ำสิ

นักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างที่อยู่ตรงนั้น
ก็รีบว่ายน้ำหนีขึ้นมาข้างบนแล้วมีนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเป็นเด็กนักเรียนนะสามคนติดอยู่
พ่อค้าแม่ค้าเห็นแบบนั้นท่าไม่ดีแล้วขึงเชือกเลย
ฝากกระแสน้ำเชี่ยวกรากไปช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คุยกับผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามที่ตำบลโพงาม
ผู้ใหญ่สนทยานะบอกว่าผมรับผิดชอบพื้นที่น้ำตกตรงนี้
เด็กที่ติดติดเพราะว่ากระแสน้ำมันซัดมาเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาช่วยเหลือไว้ได้ปลอดภัยตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วแหละ
ผู้ใหญ่น้ำเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้
ระดับน้ำก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยฝนมันก็ยังตกอยู่
ถ้าเกิดว่าฝนยังตกอยู่แบบนี้เดี๋ยวต้องประสานกับชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
ต้องเร่งเก็บข้าวของแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ค่ะคุณประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
ปริมาณน้ำมันอาจจะมาถึงพื้นที่หมู่สิบสามหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลโพงาม
แล้วก็หมู่แปดบ้านประเทศได้นะคะ
โอ้โหนี่กลายเป็นว่ากลางข้างกลางคืนนี้ต้องเฝ้าระวัง
ปปราจีนบุรีอันนี้ยังอยู่ปราจีนอยู่นะ
บอกเมื่อคืนเกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านขุนศรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

น้ำป่าบอกว่าไหลมาตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มของยี่สิบเจ็ดกันยาแล้ว
จนกระทั่งตีหนึ่งของยี่สิบแปดเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบกันไปหมดเลยนี่สี่หลังคาเรือน
แล้วกลางค่ำกลางคืนอย่างที่บอกว่าไม่ต้องหลับต้องนอน
เฝ้าระวังน้ำกันอย่างเดียวเลย
แล้วก็มีบางบ้านมีผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ก็ต้องประสานกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ
ในพื้นที่เนี่ยฝนตกตลอดทั้งคืนเลย
หม้อแปลงไฟฟ้าก็ถูกน้ำท่วม

เดี๋ยวอาจจะถูกไฟดูดไฟช็อตได้
รอเขานานนะคะเป็นหลายชั่วโมงเลย

กว่าจะเข้าไปถึงบริเวณนั้นน่ะนะคะ

สุดท้ายกู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยเหลือคุณยายค่ะ

คุณยายสุรินอายุตั้งแปดสิบห้าแล้วนะ
พาท่านออกจากบ้านพักได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ น้ำท่วมอยู่นานไหม น้ำท่วมตั้งแต่อัน เที่ยงคืน เที่ยงคืน ลงลงมาได้ไหมลงมาได้ไหม เอายายขึ้นนอนเนาะ เอาลงลงลงลงลงกลางเลย

ถนนเส้นหลักที่จะไปพื้นที่ตำบลหนองบอนนี่ต้องโดนตัดขาดแน่ๆ
การเดินทางก็จะลำบากต้องอ้อมไปอีกไกลเลยค่ะ ตอนนี้ก็สะพานก็น้ำขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็คอสะพานก็รู้สึกว่าน้ำจะเซาะไปเรื่อยๆ อ๋อน้ำเซาะใช่ไหม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตรงถนนสายสีบัวทองบ่อไร่หน่อยค่ะ
น้ำท่วมผิวการจราจรเป็นทางยาวห้าสิบกว่าเมตร

ส่วนทางอำเภอบ่อไร่เองก็ประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ต้องคอยเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าดูระดับน้ำ
คอยติดตามข่าวสารจากผู้นำท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ส่วนกู้ภัยเขตบ่อไร่กับหนองบอนเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว

จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่สมมุติว่าน้ำมันมาฉับพลัน
แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ค่ะ
ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะช่วงนี้